เรื่องนี้กันนิดนึงไปสุดแล้วก็ไม่หยุดที่เรื่องอะไรเลย
สำหรับเกรทการก้าวของเรานอกจากเป็นนักแสดงแล้ว
ตอนนี้เธอเป็นนักร้องท่านหนึ่งไปแล้ว
จริงจังถึงขนาดว่าตอนนี้ขอรับงานร้องเพลงนะ
งานแสดงพักไปก่อนแป๊บนึง
เออจริงจังขนาดนั้นเลยนะคะ
ผู้จัดผู้จ้างเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
เดินสายรับงานร้องเพลงโชว์ตัวไปเลยแบบปังยาวทั้งปีจ้ะ

อย่างที่เรานำเสนอไปหลายครั้งเลยค่ะ
ว่าเกรสการเก้าเนี่ยเธอไม่ใช่แค่ไหว้
ไม่ได้แค่บูชาแต่สาวคนนี้
สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นที่สาธารณะ
เพื่อให้ทุกคนมากราบไหว้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีองค์ท้าเวสุวรรณ
ที่จังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะ
ตอนนี้คืบหน้าไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าจะไม่แวะตัวเลขแต่ก็คืบหน้าไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เห็นว่าเดี๋ยวปลายปีค่ะจะมีพิธีเบิกเนธด้วย
แล้วให้เข้าไปกราบไหว้ขอพรแล้วด้วยคุณผู้ชม
รอดูติดตามกันอันนี้น่าจะไม่ธรรมดา
สร้างแล้วก็ต้องสร้างต่อไปค่ะไม่หยุดคุณผู้ชม
เพราะว่าสถานีต่อไปนะคะสาวเกรสประกาศเอาไว้แล้วว่า
ขอสร้างหอระคังที่วัดแถวย่านรังสิตค่ะ

เกรสบอกว่าสร้างระคังให้มันดังให้มันปังสนั่นไปเลย
ว่าอย่างนี้ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกนะ
ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยได้ทำแล้วมันสบายใจอะเนาะ
ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจยอมรับเลยว่า
เชื่อเลยนะคะว่าโชคลาบเงินทองเนี่ยเป็นผลพลอยได้

สำหรับเธอเนี่ยก็เชื่อนะคะว่าเราสร้างเราให้

พอเราโตขึ้นอยากทำอะไรอยากสร้างอะไรเหมือนอันนี้

เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมา
แล้วตอนเราเด็กเราก็มีกำลังทำก็เออประมาณนึง
แต่พอเราโตขึ้นเรามีกำลังทำเยอะขึ้น
เกรซก็ยังมีความเชื่อว่าทุกวันนี้ที่แบบยังทำงาน

ก็รู้สึกว่าแบบเออมันเกิดจากการที่เราแบบ

อ๋ออะไรอะอะไรอะไม่ใช่
นะไม่ใช่ช็อตช็อต feel
ส่วนหนึ่งที่เราแบบทำบุญ
แล้วเราแบบตั้งจิตขอให้แบบขอให้บุญถึงอะไรอย่างนี้

คิดว่ามันได้อยู่แล้ว ใครจะหาว่างมงายก็ก็ก็ก็ใช่ก็งมงายก็งมงาย อยู่แล้วใช่ เอ้ยรับงานค่ะผู้จัดผู้จ้างเชิญเลยนะจ๊ะเป็นนักร้องท่านหนึ่งไปแล้วคุณผู้ชมค่ะความ สามารถก็ดี entertain ก็ได้เป็นผู้หญิงไรสวยตลก ใช่
เนาะเอเนอร์จี้นางนี่สูงสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ